ครัวนี้เนี่ยแม่ของเยาวชนชายอายุ สิบสอง ปี อันนี้ไปขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยให้ความช่วยเหลือด้วยนะคะ เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการ เพราะว่า
พ่อของเด็กคืออดีตสามีเนี่ยอ้างกับเธอบอกว่าจะรับลูกไปดูแลแต่ว่ากลับเอาลูกเนี่ยไปไว้ที่โรงเรียนประจำทำให้ ลูกเนี่ยไม่ได้ไปพบกับหมอตามที่จะนัดกันนะคะเพื่อที่จะดูอาการค่ะ ครับ อืม
เธอไปร้องเรื่องนี้นะคะกับกันจอมพลังค่ะ
ผู้หญิงอายุ สี่สิบห้า ปีคนนี้ไปขอความช่วยเหลือกับกรมส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการ ให้ช่วยหาทางออกหน่อยอยากจะรับลูกที่มีความบกพร่องทางสมองกลับมาดูแลเอง
เพราะว่าอดีตสามีแอบรับตัวไปแล้วไม่ได้ดูแลไม่ได้ให้ความสนใจนะคะ
ลูกชายของเธอปัจจุบันอายุสิบสองปีเป็นกลุ่มเด็กพิเศษก่อนหน้านี้เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวดูแลลูกอยู่คนเดียวนะคะ
แล้วก็ปรากฏว่าอดีตสามีเนี่ยคือต้องดูแลลูกคนเดียวเพราะว่าอดีตสามีปฏิเสธไม่ยอมรับว่านี่เป็นลูกของเขา
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เกิดปัญหาด้านการเงินก็เลยเอาลูกไปฝากไว้กับป้าแล้วตัวเองไปหางานทำต่างจังหวัด
อดีตสามีแอบมารับตัวลูกชายอ้างว่าจะเอาไปดูแลเองจนกระทั่งมารู้ทีหลังว่าเขาเอาลูกไปไว้ที่โรงเรียนประจำที่จังหวัดฉะเชิงเทรา

การจอมพลังบอกว่าแม่ของเด็กเนี่ยเลี้ยงลูกคนเดียวส่วนฝ่ายชายปฏิเสธว่าเป็นลูกตนเอง
หลังจากนั้นเนี่ยกลับแอบไปพาตัวลูกนะคะให้ห่างจากแม่แล้วเอาไปไว้ที่โรงเรียนประจำโดยที่ไม่ได้บอก
แม่เด็กก็เลยอยากได้ลูกกลับมาดูแลเองเหมือนเดิมนะคะ
ส่วนทางกรมส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้พิการแจ้งว่าสามารถใช้บัตรผู้พิการกู้ยืมเงินได้นะคะ
กรณีที่ติดขัดปัญหาด้านการเงินเพื่อที่จะใช้เป็นทุนในการดูแลลูกค่ะ

เขาได้ให้กับเราเนี่ยนะคะ ปลายสายเนี่ยแจ้งว่าเบอร์นี้ไม่ใช่เบอร์พ่อของเด็กชายที่เป็นประเด็นนะคะ อ่าฮะ
แล้วก็บอกด้วยว่าพักอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีหลังจากนั้นก็ตัดสายไปค่ะก็เลยยังไม่ได้ข้อมูลจากทางฝั่งพ่อของเด็กนะคะ